ต่อกันที่ข่าวนี้บ้างค่ะน่ารักจริงสำหรับครอบครัวนี้
ครอบครัวพี่หนุ่มสอนรามตอนนี้น้องวีจินะคะลูกสาวคนเดียวตอนนี้แปดเดือนแล้ว
น่ารักน่าชังและคุณพ่อหลงมากเลยนะคะ
ดูเหมือนจะติดใจการมีลูก เพราะว่าพี่สอนรามนะคะพี่หนุ่มเนี่ยไปปรึกษาคุณหมอแล้วว่า
น้องวีจิครบสองปีเมื่อไหร่เดี๋ยวจะชวนคุณศรีภรรยา
สะกิดกันติ๊ก ปั๊มลูกคนที่สองไปเลยจ้า ปั๊มอีกแล้วเหรอ

น่าจะแม่จ๋ามากกว่า ฝากเงินไปที่วีจิหมดแล้วครับ

ก็ให้ลูกให้ภรรยาครับ ให้แม่
วางแผน วางวางแผนมีน้องให้วีจีไหมครับพี่หนุ่ม
ปรึกษาคุณหมอไปแล้วครับคุณหมอว่าให้วีจิสักสองขวบก่อน
นี่ไงคนเขามีความสุขเนอะนะ
เห็นไหมยิ้มตลอดเวลาพูดถึงลูกยิ้มตลอดเลย